จะพาคุณผู้ชมมาปรับอารมณ์ข่าวนี้กันบ้าง

เขาก็ไปที่คลินิกสัตวแพทย์เนี่ยแหละ
แต่พาสัตว์ชนิดหนึ่งไปรักษา

ตุ๊กแก่ตัวนี้อ้วนใช่นะ
พาไปรักษาเพราะอะไรเพราะว่าหางของมันมันบวมเป่งอะ

ก็คุณลุงเขาบอกว่านี่คือ สัตว์เลี้ยง แสนรักของเขาเขา เลี้ยง ของเขา
คือหางมันบวมอะก็ต้องพามาหาหมอให้รักษาสิคะ

ก็ถูกเลยนะจริง เออก็ดูสินี่ไง
ไงนี่ อ้วนเชียว โอ้ยหางเขาบวมเลย
มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลินิกธนิดาสัตวแพทย์ค่ะ
ดูคุณหมอไม่ค่อยใกล้คนป่วยเลยค่ะ
โอ๊ย เออ มันบวมจริง มันบวม จริง บวม แปลกๆเลยนะ เออเออเออเออ
อยู่ที่ตลาดชุมชนริมถนนพระหลโยธินเขตเทศบาลเมืองตาก
บรรดาคนรักสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเห็นข่าวนี้ก็อึ้งกันไปเลยนะคะ
เพราะว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยน่ารักมากเป็นตุ๊กแก่ตัวอวบอ้วน
คุณลุงสมมาตรชายวัยหกสิบสองปีคนนี้เป็นเจ้าของค่ะ
ตุ๊กแก่ตัวนี้เป็นเพศผู้ตัวใหญ่เลยนะอายุ สองถึงสาม ปีค่ะ
พามาแบบเป็นตะก้าเลยอะนึกว่ามีหมาอยู่ข้างในไม่ใช่

พอคุณหมอเห็นถึงกับเดินเข้าไปในคลินิกเพื่อทำใจก่อน
จะเห็นว่าคือมีจังหวะคุณหมอแบบอึ้งนิดนึงก่อนนะนะ
ก็รักษาหมาแมวมาเยอะแล้วแต่มาเจอตุ๊กแก่ตัวนี้
คุณหมอบอกว่าก็หวาดอยู่เหมือนกันนะ
แต่ด้วยจัญญบันก็ต้องรักษาให้ล่ะค่ะ
อะฟังเสียงบรรยากาศในคลินิกตอนที่เจ้าตุ๊กแกไปรักษาหน่อยสิคะ

หมอก็ใจบอดีนะ

แต่ว่าคุณลุงสมมาตรบอกว่าตุ๊กแก่ตัวนี้มันเชื่องนะ
จับได้เลยเลี้ยงดูเหมือนสมาชิกในครอบครัว เออก่อนหน้านี้เจ้าตุ๊กแกมันป่วยไม่ อ๋อ

จะไต่ผนังบ้านได้ ก็เลยนอนอยู่นิ่งๆที่พื้นห้องน้ำพอเห็นว่าหางบวมเหมือนหางมันจะหลุดเลยพามาหาคุณหมอให้รักษาให้หน่อยนะคะ
คุณหมอก็ฉีดยาปฏิชีวนะให้หนึ่งเข็มทำให้อาการดีขึ้นเริ่มวิ่งแล้ว
ก็เดินเดินเร็วขึ้นแล้วนะคะ ไป เดินที่ บ้านคุณหมอบอกอย่ามาเดินที่นี่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่พามารักษาเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะหายเป็นปกติแล้วก็ อ๋อ ค่ะ
ใช้ชีวิตเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในครอบครัวแบบอบอุ่นอบอุ่นกันได้ต่อไปค่ะ ก็ให้น้อง ตุ๊กแก่เขาหายเร็วๆแล้วกันนะคะเขาคงเจ็บนะหางมันบวมอะ ใช่ เจ้าของทำถูกแล้วเนี่ยนะคะ ก็เขาก็ต้องการการรักษาเหมือนกัน